อีกหนึ่งความพร้อมนะครับที่มีการจับสลากแบ่งสายไปเป็นที่เรียบร้อย
กับสุดยอดหกทีมสโมสรฟุตซอลชั้นนำจากทั่วโลก
ซึ่งเป็นแชมป์เอเชียสองสมัยลงแข่งขันในรายการสโมสรโลกด้วยครับ
เราเป็นเจ้าภาพนะครับรายการใหญ่แบบนี้คือไม่ได้ต่างจากฟุตบอลสโมสร ชิงแชมป์โลกเลยนะครับ
อันนี้เป็นฟุตซอล มีโอกาสได้แข่งขันกับทีมชั้นนำแล้วก็แบ่งสายออกมา
กำหนดการแข่งขันนะครับผมย้ำก่อนนะครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึง สอง กันยายน หก ทีมจาก ห้า ทวีปร่วมแข่งขัน
แข่งกันที่บางเกาะอารีนาหนองจอกชิงเงินรางวัลนะครับรวมสามล้านสามแสนบาททีมแชมป์เนี่ยนะครับ
ก็จะรับหนึ่งล้านสามแสนบาทรองแชมป์รับแปดแสนสองหมื่นบาทอันดับสามรับห้าแสนบาทอันดับสี่เนี่ย
แสนอันดับห้า สองแสนอันดับหกรับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทคือมีเงินรางวัลให้ทั้งหมด
ปรากฏว่า พีทีที บลูเวฟชนบุรีนะครับแชมป์ฟุตซอลไทยลีกแล้วก็แชมป์เอเชียสองสมัย
อดีตแชมป์โลก สาม สมัย แล้วก็แอตเลติโกลอสแอนเจลิสนะครับแชมป์ฟุตซอลลีกของกินี
ต้องดูว่าจะเดินทางมาหรือว่าเลิกเล่นหรือเปล่าตามข่าวที่มีการพูดกันไว้
นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเดินทางมาไหมร่วมกับทางบาเซลน่าลัสซ่าของสเปน
แล้วก็ยูท่าอิลิทของสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวรอ confirm รายชื่อของทั้งหกทีมแล้วเราจะมีข่าวมาแจ้งให้ทราบกัน
รองประธานสโมสรนะครับของทางชมบุรีก็บอกว่าตอนนี้ทีมเนี่ย มีการเตรียมความพร้อมด้วยการไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นการเตรียมตัวก่อนสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียที่อินโดนีเซียวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง สิงหาคมนี้
เชื่อว่าหากทีมลงแข่งต่อเนื่องจะมีความพร้อมมากในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก
ซึ่งเป้าหมายของชมบุรีเนี่ยมองลึกนะครับถึงการเข้ารอบรองชนะเลิศแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสคว้าที่สามไปด้วย